ว่าเขาจะเปิดร้านอาหารได้หรือเปล่านะฮะ
ตามที่เขาฝันเอาไว้นะครับ
วันนี้เราเอาเมนูง่ายเลย

ส้มตำนะครับ
ก็มีทุกอย่างเลยนะฮะกระเทียมพริกนะครับถั่วฝักยาว

ลายมือในการทำส้มตำกันจากคิสตองนะฮะ

เม็ดฮะอย่างนี้ ครับ อ่าถ้าเผ็ดห้าเม็ดค่ะ
ไม่เผ็ดสองเม็ดพอค่ะ อ่าโอเค you ชอบเผ็ดไม่

ปูหมดเลยไหมฮะอ่าหมดเลย

โย

ผมตามเลยครับพี่เต็กกินดีกว่า ไอ้นี่นี่
น่ารักมากเลยเดี๋ยวผมทำนะพี่แท่งกินแล้วกัน แฟนคลับ

เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือส้มตำคิสตองนะฮะ

เดี๋ยวต้องมาชิมกันนะฮะ อร่อยมาก อืม อืมอร่อย

เป็นยังไงบ้างครับลีลาการตำส้มตำของคิสตองโด
ดูทรงแล้วพอจะเป็นเชฟได้ไหมครับ
แต่ว่าตอนนี้มีไลฟ์สไตล์ที่มีความหมาย
สำหรับเขาอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะถามเขาเหลือเกิน
นั่นก็คือเรื่องรอยสัก

เดี๋ยวนี้นักฟุตบอลจะมีหมดเลยนะ

อันนี้เลยก็ตรงนี้กับตรงนี้ตามประเทศไทย

อันนี้ฝรั่งเศสฝรั่งเศสแต่ทำไมมีภาษาไทย
ก็พอเขาปงเอาภาษาไทย
ไม่เคยลืมเลย นะครับนะฮะ

แขนของแขนซ้ายของคริสตองนะครับ

ก็พอคิดว่าก็ มีเยอะก็ต้องไม่เคยลืม

ไม่เคยลืมเขาเยอะที่ที่ไลฟ์สไตล์ใช่ไหม

เป็นคำเตือนตัวเองในชีวิตที่ผ่านมา

เหนื่อยลำบากแล้วก็บางทีผิดหวังใช่ไหม ใช่

อะไรเขาไม่เคยลืมก็ก็ต้องจำก็ก็เป็น happy ก็ต้องจำด้วยก็เลยก็เลย ก็ อ๋อ

เขาอยากมาที่ไลฟ์สไตล์ ก็ต้องจำด้วยครอบครัวด้วยก็ครับ

วันนี้ก็เลยเป็นเป็นเป็นคำของ นะฮะ รอยสักของคริสตองนะครับ ไม่เคยลืมเลย ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ

คิสตองโดถือว่าเป็นขุมกำลังสำคัญของนักเตะทีมชาติไทย

ที่มีธงไตรรงค์ติดอยู่บนหน้าอกให้ได้นั่นเอง
วันนี้เขาทำสำเร็จอย่างที่หวังได้แล้ว

นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะของรายการเรานะครับ

วันนี้ก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์

สุดท้ายคริสตอง you อยากจะฝากอะไรไหม ครับ
สุดท้ายเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมหรือว่าเด็กที่ดูอยู่
คือว่าเขามีชีวิตเดียวแล้วก็คิดว่าก็ต้องต้องต้องต้องเป็นเต็มที่เต็มที่ที่สุดเลย

นั่นคือหลักการในการใช้ชีวิตของคริสตองครับ

ถ้าอยากติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
หมดเวลาแล้วเราต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว

ที่สำคัญอย่าลืมเชียร์เขาด้วยทีมชาติไทย

เออครับก็ต้องก็ขอบคุณทุกคนก่อนแล้วก็
แล้วก็ต้องต้องเชียร์เหมือนกันเพราะว่าก็ต้องช่วยด้วย

และให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขทุกนัด
ทุกนัดจะเอาชนะเอาสามคะแนนมาฝากนะฮะ

วันนี้ลาไปก่อนครับเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
แล้วก็เจอกันใหม่นะครับวันเสาร์สิบเอ็ดโมงนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่เคยลืมครอบครัวไม่เคยลืมเพื่อนไม่เคยลืมไลฟ์สไตล์ใช่ไหม

อืม
เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจ
เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย